เหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับ
ที่งานมหากรรมหนังสือระดับชาติที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิติ์
เคร้อยล้านนะที่เราคงจะเห็นพฤติกรรมของเขามาหลายครั้งหลายหน
บุกเข้าไปในงานไปล็อกคอคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

อืม ความคืบหน้าในการดำเนินคดีวันนี้เป็นอย่างไรเนี่ย
เดี๋ยวติดตามนะฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ

คนเดียวกลางสี่แยกใช่ไหม เอางูไปปล่อยกรีดแขนตัวเองแต่คราวนี้ บุกไปล็อกคอเขาแล้วตะโกนบอกมีระเบิด
แล้วงานเมื่อวานคนเยอะอะงานวัน สุดท้ายใช่ไหมโอ้โห
คือผู้คนก็อลละหมานแล้วฮะทุกผู้ชมครับ

เขาเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะ
ประธานคณะก้าวหน้าตอนที่แจกลายเซ็นอยู่ในบูธนะฮะ
ในงานมหากรรมหนังสือระดับชาติที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสุริกิติ์นะครับ
แล้วก็ตะโกนว่ามีระเบิดเนี่ยฮะ
กาดของงานก็เข้ามาล็อกตัวจับตัวไว้ได้นะครับ
คนก็แตกตื่นโกลหน
เพราะเล่นตะโกนว่ามีระเบิดอะ
เด็กก็เยอะนี่ฮะประชาชนที่มาซื้อหนังสือกันนะครับ
คุณธนทรเองเนี่ยหลังจากเกิดเหตุตรงนี้นะครับ
ก็กลับมาที่บูธของคณะก้าวหน้าต่อนะฮะ
มาแนะนำหนังสือต่อแจกลายเซ็นต่อ
แต่ก็มีร่องรอยฟกช้ำรอยแดงที่แก้มซ้ายกับต้นคอนะฮะ
ที่ถูกล็อกเข้าไปนี่แก้มซ้ายนะครับเห็นไหมฮะ
แล้วก็ได้ไปตรวจร่างกายนำใบรับรองแพทย์
คุณธนทรบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้ถือว่าอันตราย
แล้วนี่ถ้าเกิดมีอาวุธมาจริงจะทำยังไง

ต่อให้ไม่ใช่ระเบิดแต่เป็นอาวุธอย่างอื่นเนี่ยนี่ถึงตัวเขาเลย

แล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วมากในเวลาแค่ไม่กี่นาที
มาถึงบุกมาล็อกคอจากข้างหลังจนหายใจไม่ออก
ห้องสมุด ห้องสมุด

ความกังวลว่าสังคมไทยจะจะจัด
การปัญหานี้ไม่ได้นะครับเราเพิ่งเกิดเหตุการณ์หนองบัวลำภูไป
อย่างที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นะครับได้ไม่ถึงเดือนดี
ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็นำมาซึ่งความสลดมากมายในสังคมไทยเลย

ถ้าเกิดว่าผมสามารถสื่อสารอะไรไปถึงผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองได้
ผมเสนอว่าต่อให้เราไม่เห็นด้วยทางการเมืองอย่างไรเนี่ย

เขาตั้งใจจะเข้าไปตักเตือนคุณธนทร ไม่ได้โดนตัวเลย
ก็หลักฐานก็ตามคลิปกันแล้วกันนะฮะ แต่เนี่ยกลับมาถูกกาดเนี่ยรุมทำร้าย
เพราะฉะนั้นจึงขอปฏิเสธข้อหาทั้งหมด
แต่ตำรวจบอกว่าหลักฐานมันก็มีอยู่นะ
เอาเป็นว่าแจ้งข้อหาก็คือแกล้งทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัว
หรือความตกใจโดยการขู่เข็น

หรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อันนี้คือพวกตะโกนใช่ไหมมีระเบิด
ค่ะ แต่เดี๋ยวก็จะมีเรื่องของการทำร้ายร่างกายคุณธนาธรใช่ไหม

ใช่บวกเพิ่มเข้าไปแต่คำถามคือ
ก่อเรื่องครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า
ทำไมปล่อยออกมาให้ก่อเรื่องได้บ่อยแบบนี้
เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นเจ้าของร้านตัดสูตรให้โรงแรมชื่อดัง
เปลี่ยนชื่อมาแล้วห้าชื่อตามหน้าจอชื่ออ่านยากทั้งนั้นเลย
ชื่อล่าสุดคือเนี่ยคะเนธพิษนุเทพใช่ไหม
ชื่อแรกอะไรกิจสนะธมิเล
ชื่อยากหน่อยเปลี่ยนมาห้ารอบเปลี่ยนนามสกุลด้วยนะ
วีรกรรมของเขาค่ะเริ่มจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ช่วงรัฐประหาร
พลเอกสนทิบุญยรัตกลินตอนนั้นไปจอดที่หน้าสำนักงานเลขา
นุการกองทัพบก ยี่สิบสี่ เมษายนปี หกสอง
ขับเบ้นสีดำป้ายแดงไปจอดกลางถนนราชดำริหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์
แล้วทำอะไรคะปล่อยงูเห่าสองตัวเอามีดกรีดแขนตัวเอง
กรีดหัวตัวเองคลุ้มคลั่งไปมาโปรยกลีบดอกไม้
กุมภาพันธ์ปีนี้ขับเบ้นจอดกลางถนนหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เหมือนเดิม
ปล่อยงูเหมือนเดิมงูเห่าสามตัวถอดเสื้อราดน้ำแดงใส่ตัวเอง
พยายามจะใช้มีดฟันตัวเองแทงตัวเอง
เนี่ยค่ะแล้วก็วันเดียวกันก็จะมีคลิปมีงูเห่าใส่ถุงแล้วพาไปโรงแรม
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะกลางปฐุมวันเลยอะแล้วเอาผ้าห่มไปห่มงูอะ
อันนี้คลิปนี้ค่ะหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้า
กุมภาพันธ์ค่ะคลั่งราดน้ำแดงใส่ตัวเอง
ปลาขวดกลางสยามภารกรปทุมวันตะโกนโวยวายด้วยแล้วก็ไปที่สุวรรณภูมิด้วย ประกัน แล้ว
กุมภาพันธ์โพสต์เฟซบุ๊กงูเลื้อยเช็คอินที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
พฤษภาคมตบป้าเป้ากลางสกายวอล์กปทุมวัน
ตอนที่ทำกิจกรรมขอคืนสิทธิประกันตัวให้กับนักโทษทางการเมือง
ป้าเป้าแกล้มไปกองกับพื้นแล้วก็ถูกรวบตัวไปนะคะ ครับ
พฤษภาคมไปปะทะมวลชนหน้าทันทะสถานหญิงกลาง
ถูกตะโกนด่าวิ่งไล่ปลารองเท้าใส่จนเคร้อยล้านวิ่งหนีขึ้นรถจักรยานยนต์ออกไป
มิถุนายนนั่งคุกเขาตะโกนด่าม็อบที่แยกดินแดง
จนมาเนี่ยค่ะเหตุการณ์ล่าสุดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิติ์
ครั้งแล้วครั้งเล่า มันยังไงกันคะเนี่ย
เรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ก็บอกว่า
ตำรวจจะต้องบังคับใช้กฎหมายในทุกคดี
โดยเฉพาะความผิดที่เกิดขึ้นในสถานที่สำคัญหรือสถานที่ราชการ
จะมีการดำเนินคดีอย่างจริงจังและเด็ดขาดค่ะ
กรณีเคร้อยล้าน เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะ
พบตรบอกว่าตำรวจรอผลตรวจสภาพจิตจากคุณหมอ
เพื่อยืนยันว่ามีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่า
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยก่อคดีลักษณะแบบนี้มาแล้วหลายพื้นที่
และตรวจสอบประวัติรักษาอาการป่วยทางจิตถือเป็นบุคคลที่บรรลุนิติภาวะแล้ว
จะไปเอาผิดกับผู้ปกครองไปเอาผิดกับคนดูแลที่ปล่อยประละเลย
มันยากไม่ได้เป็นเยาวชนไงคะ
จะไปเอาผิดผู้ปกครองญาติผีน้องที่ทำไมปล่อยประละเลยให้มาก่อเหตุแบบนี้เนี่ย
มันไม่น่าจะเข้าข่ายที่จะไปเอาผิดได้
แต่เดี๋ยวต้องทบทวนต้องถอดบทเรียน
กรณีผู้ป่วยทางจิตมาใช้ชีวิตร่วมกับคนในสังคมเนี่ย
มันจะต้องดูแลวางแนวทางในอนาคตป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
เขาได้พูดเรื่องระเบิดต่างเราก็ดำเนินคดีอยู่นะครับ
ซึ่งขณะนี้ก็เราได้พฤติกรรมเขาได้เขาอาจจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆมีประวัติเรื่อง
ซึ่งระหว่างรอผลการตรวจของหมออยู่ครับ
เรื่องนี้เดี๋ยวเราก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ข้อหานี้เป็นข้อหา เอ่อซึ่งมีอัตราโทษเอ่อ
ทั้งจำคุกและปรับแต่เป็นข้อหาระหุโทษ

มีประวัติเรื่องจิตแพทย์จิตเพศเนี่ย
เมื่อแพทย์ลงความเห็นก็จะดูว่าสามารถ
ดำเนินคดีต่อไปได้ไหมหรือว่าต้องชะลอ

อันนี้ก็เขาก็ยังมีเคสที่เราต้องรอ คำตอบจากหมอก่อนนะครับ
โฆษกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีจิรสัน
แก้วแสงเอกก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
บอกว่าตำรวจนำตัวเคร้อยล้านส่งโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
เพื่อตรวจสอบสภาพทางจิต
ตรวจอาการเพื่อประเมินวิเคราะห์ในเบื้องต้น
แต่ลูกชายขอรับตัวกลับไปรักษาที่บ้าน
คุณหมอก็อนุญาตให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านได้
ตำรวจนัดให้มารายงานตัว แปด พฤศจิกายนนี้
ทีนี้ ไอ้เรื่องของการดูแลผู้ป่วยทาง จิตเนี่ยศาลอาญา นั้นได้ เพิ่มเติมไหม
มันควรจะเป็นไปในลักษณะไหนยังไงได้บ้าง
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตในแพทยงยุทธ์วงพิรมศาลบอกว่า
ปัญหาผู้ป่วยสุขภาพจิตมีหลายแบบนะคะ
มีทั้งแบบรู้ตัวอย่างเป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะ
และแบบไม่รู้ตัวทำให้ไม่ยอมรับว่าตัวเองป่วยอันนี้ลำบาก
ลำบากต่อครอบครัวลำบากต่อคนดูแลเพราะว่าเขาจะปฏิเสธการรักษา
ดังนั้นครอบครัวคนใกล้ชิดก็ต้องพูดคุยทำความเข้าใจกับคุณหมอ
เพราะจิตแพทย์ก็เขาก็ต้องรักษาอยู่แล้ว
นะคะแต่มันก็ต้องควบคู่กับคนในครอบครัวที่จะต้องคอยดูแลไปด้วยกัน
ส่วนผู้ป่วยทางจิตที่มีคดี
ก็ต้องมีการพิจารณาทางนิติจิตเวชที่เป็นปัญหาเชิงกฎหมาย
ไม่ใช่ว่าป่วยทางจิตแล้วไม่ต้องรับโทษทางกฎหมายนะคะ
แต่จะต้องประเมินว่าจะต้องรักษากันยังไง
รักษาที่บ้านหรือรักษาที่โรงพยาบาล
เพื่อให้ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกติ
นี่เคสล่าสุดตำรวจบอกที่บ้านขอรับไป ดูแลเอง

เดี๋ยวนัดมาพบตำรวจแปดพฤศจิกายน
คำถามก็คือว่าในช่วงที่ดูแลเองเนี่ย แหมเขาก็ออกมาได้บ่อยนะ
ท่านผู้ชมครับทนายเกิดผลแก้วเกิดนะครับ

บอกว่าเหตุการณ์ล่าสุดในครั้งนี้ถือว่าเป็นอันตรายต่อสังคม
พร้อมตั้งคำถามไปยังส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่มีอำนาจโดยตรง
โดยเฉพาะกรมสุขภาพจิต ว่าทำอะไรอยู่กฎหมายอยู่ในมือ
ที่จะนำมาใช้ก็คือพรบสุขภาพจิตพศสองพัน
ที่ให้อำนาจหน้าที่เจ้าพนักงานสามารถควบคุมตัวผู้ป่วย
นำไปรักษาหรือบำบัดคัดแยกได้ตามกฎหมาย

ทนายเกิดผลบอกว่ากฎหมายก็เหมือนกับใยแมงมุม
ที่จะดักจับได้เฉพาะคนอ่อนแอและยากจน
แต่จะแหลกสลายไม่เป็นชิ้นดีเมื่อเจอกับคนรวยและผู้มีอิทธิพลบารมี
แล้วก็เทียบเคียงนะฮะทนายเกิดผลบอกว่าเทียบเคียงกันอย่างชัดเจน
กรณีที่อ้างว่าเป็นผู้ป่วยหรือบุคคลวิกลจริต
อย่างตัวตึงระยองจำได้ไหมฮะพี่นกน้อย
พอรู้ว่านี่เร่ร่อนอยู่แถวตัวเมืองระยองนะฮะ
เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวไปบำบัดรักษาตามพรบสุขภาพจิตทันที
แต่เคร้อยล้านเนี่ยทำไมถึงออกมาทำผิดได้ซ้ำซากหลายครั้งหลายหน
และทุกครั้งก็บอกว่าป่วย ทำไมไม่มีหน่วยงานไหนที่มีหน้าที่
ตามกฎหมายเนี่ยไปคุมตัวมาเลยนะ หรือว่าป่วย เหมือนกัน
แต่รวยไม่เท่ากันอันนี้ทนายเกิดผลตั้งคำถาม นะฮะ อื ม
แต่ล่าสุดทางตรงนี้ครอบครัวเขาบอกเขาขอรับไปดูแลเอง
แต่เรื่องกฎหมายก็รอตำรวจเรียกไปพบพนักงานสอบสวนอีกทีหนึ่ง